ผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเกษมเอสีชมพู
ได้แต่งเพลงด้วยนะคะชื่อว่าอย่าเฉยเมย

โดยเนื้อเพลงก็คือลักษณะคือ
ให้เร่งหาความจริงให้กระจ่างกับกรณีที่เกิดขึ้น
ฟังเพลงนี้บางช่วงบางตอนกันดูค่ะ
คนดีจนชีวิต
ดมวยมาลายไป โดยไม่มีคำอธิบายให้สังคมแบบนี้ ตายไปเฉยๆตายไปเฉยๆทำเหมือนไม่มีอะไร
คนข้างหลังเขาคลางแคลงใจตอบไม่ได้เหตุผลไม่มี
ตายไปเฉยๆตายไป
เฉยๆอย่าใช้กับไม้แบบนี้
บอกเหตุผลกับสังคมที
ช่วยบอกเหตุผลกับญาติผมที
ช่วยบอกความจริงกับพ่อแม่ผมที

นี่นะคะเพลงอย่าเฉยเมยนะคะ

ช่วยบอกเหตุผลกับญาติผมที
ช่วยบอกเหตุผลกับพ่อแม่ของผมที